ไหนสายลูกทุ่งกันแล้วก็ต่อกับอีกหนึ่งหนุ่มแล้วกัน
สำหรับหนุ่มเนคนรพลปกติเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งอารมณ์ดีดี

แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นคุณขามันมีความเดือดอยู่ข้างสนามบอล
จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
โอ้ยมันหงุดหงิดใจเจ้าของอีหลีเด้ก็ตั้งใจมาเตะบอลซื่อ
กีฬายอดฮิตสร้างความฟิตในหมู่ชายแท้
ท้แต่แหม ทำไมทำไมหนุ่มเน็กนฤพลเขาถึงได้ออกอาการ
เริ่มบรรจายเริ่มบรรจายเอ้ยรอคอยอยู่ข้างส

จ้า ก็พริตตี้ยืนเต้นเล่นเต็มสนามแจ่มว้าวแบบนี้
ให้พูดอีกสักทีว่าหงุดหงิดจริง
คนอะไรหงุดหงิดจนตาค้าง
กระพริบตาบ้างก็ได้นะจ๊ะหนุ่มเน
งานดีแบบพรีเมียมคิก เจาะแจ๊ริมจอ